เหตุการณ์ที่จังหวัดภูเก็ต มีคนไปเห็นศพแล้วก็ที่สำคัญเรามีคลิปกล้องวงจรปิด
เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าผู้ชายคนนึงเหมือนไปซื้อของมา เอาไอ้รถเข็นเนี่ยเข็นมาท้ายรถ แล้วก็กำลังขนของจะใส่ท้ายรถ
หลังจากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาประชิดติดตัว ลักษณะเหมือนพูดคุยกันอยู่แป๊บหนึ่ง ครับ
ก่อนที่เขาจะกระหน่ำแทงแทงแทงแทง ใช้คำว่าแทงจนร่างพรุนนะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้น ต้องแทงกันขนาดนี้ไปโกรธแค้นกันมา ตอนไหนทะเลาะอะไรกันรู้จักกันหรือเปล่า
นี่นะผู้เสียชีวิตเปิดท้ายรถ เขากำลังจะเอาของใส่รถ ตัวผู้ก่อเหตุนะคะ ใส่ชุดสีดำมาเลยนะ ทั้งเสื้อเหมือนแจ็คเก็ตดำแขนยาวแล้วก็กางเกงขายาวเดินมาเหมือนพูดคุยถามถามถาม
คุณผู้ชมจังหวะนี้คุยไม่กี่นาที แล้วเอามีดกระหน่ำแทงแบบไม่ยั้ง โอ้โห คือภาพมันน่ากลัวมากแล้วมันเกิดขึ้นริมถนนด้วยนะคะ คือเป็นกล้องวงจรปิดหน้าห้างแห่งหนึ่งค่ะ อยู่ที่ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต จับเหตุการณ์ไว้ได้หมดเกิดขึ้นตอนหกโมงครึ่งนะคะ คือที่ผ่านโอ้โฮ มานี่เอง ทีนี้ตอนที่คนร้าย
เหตุเขาบอกว่าใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีนะคะ ตัวผู้เสียชีวิตทราบชื่อต่อมาคือนายเจริญแป้นเงินอายุ สี่สิบเก้า ปี ตามที่เล่าให้คุณผู้ชมเลย เขาขับรถมาเอาของใส่นะคะ
ซึ่งรถเขาจอดอยู่ใกล้กับประตูห้าง
แล้วตรงนี้มันห่างจากตลาดสดมีพ่อค้าแม่ค้าอยู่เป็นจำนวนมาก
คนร้ายเป็นผู้ชายตามภาพที่เห็นเลย
ลักษณะเข้าไปพูดคุยก่อนที่จะเอาอาวุธมีดปลายแหลมกระหน่ำแทงอย่างโหดเหี้ยม

แล้วมีการกระชากสร้อยคอทองคำไปหนึ่งบาทพระเลี่ยมทองน้ำหนักหนึ่งสลึงหนึ่งองค์
และกระเป๋าสะพายของผู้เสียชีวิตหลบหนีเข้าไปในห้างที่อยู่ตรงนั้น
ถามว่าเข้าไปในห้างแล้วเขาทำอะไรทำไมถึงไม่หนีออกไปเลยถูกไหม นั่นสิฮะ
เขาเข้าไปในห้างเพื่อจะไปพรางตัวเขาไปทำการเปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วปรากฏคือไปเห็นว่าเขาไปทำสร้อยคอทองคำกับกระเป๋าสะพายของคนตายตกเอาไว้แถวนั้นคุณ
นี่คือตัวผู้ก่อเหตุนะคะก็คือได้แต่พระเลี่ยมทองไป
พอเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จมีการเอาไปซุกซ่อนอยู่ในร้านขายอุปกรณ์ของเล่นเด็ก
แล้วก็เสื้อเชิดแขนยาวสีดำที่เขาก่อเหตุตกอยู่แถวๆนั้น
วิ่งออกไปทางประตูหลังด้านหลังของห้างคือตรงเนี้ยเขาเดินออกไปแล้ว

ตำรวจสภเมืองภูเก็ตค่ะพอได้รับแจ้งเหตุไปตรวจสอบนะคะที่หน้าห้าง
ก็ไปเจอร่างของผู้เสียชีวิตที่บอกว่าถูกแทงด้วยอาวุธมีด
คุณผู้ชมโดนแทงตรงท้องด้านซ้ายสามแผลด้านขวาหนึ่งแผล
เสียเลือดมากนอนสลบแบบไม่รู้สึกตัว
แล้วก็ยังมีเศษเหรียญมีมีดปลายแหลมยาวสามสิบเซนสภาพเนี่ยมันงอเลย

กระเป๋าใส่เงินสดเป็นเงินสักประมาณยี่สิบบาทถึงห้าร้อยบาทจำนวนมาก
มีสร้อยคอทองคำของผู้เสียชีวิตตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดค่ะช่วงเที่ยงนี่คือมีดที่ก่อเหตุ
งอแบบนี้เลยอะ คุณคิดว่าเขาต้องแทงขนาดไหน
แล้วมีดเนี่ยเหมือนเป็นมีดใหม่ด้วยนะ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ ปรากฏคนก่อเหตุเข้ามอบตัวคุณคิง อ้าว
ทราบชื่อคือนายปัณวิทย์เทพบุตรนะคะ
เทพบุตรอายุ สามสิบห้า ปี อาชีพกราฟิกดีไซน์ด้วยนะ
โอ้นะคะเข้าไปมอบตัวกับตำรวจที่สภ.เมืองภูเก็ต
เจ้าตัวรับสารภาพเลยผมนี่แหละแทงนายเจริญจนเสียชีวิตจริง
ถามว่าเอาพี่พี่ปานวิทย์พี่ทำไมถึงโหดขนาดนี้
พี่ไปแทงเขาทำไมเขาบอกว่าเข้าใจผิด
เพราะคิดว่าคนตายเป็นอริเก่าผมไม่ได้จะชิงทรัพย์
ตำรวจก็เลยเอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณจุดเกิดเหตุ
และเส้นทางที่เจ้าตัวใช้หลบหนี ผู้สื่อข่าวถามหลายคำถาม
ลองดูเขาตอบว่าอะไรค่ะ รู้ไหมน้องสาเหตุอะไรที่ลงมือ

ไม่ตอบค่ะคุณไม่ตอบเลยเดินเดินเดินเดิน ครับ
ตามทางที่เจ้าหน้าที่พาไปทำแผนเท่านั้น แล้วพันตำรวจเอกสราวุธชูประสิทธิ์
ผู้กำกับการสภ.เมืองภูเก็ตท่านเปิดเผยแบบนี้ก่อนเกิดเหตุสองเดือน
คุณผู้ชมย้อนกลับไปสองเดือนก่อนหน้าตัวผู้ก่อเหตุนายปัณวิทย์
เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าตานิดไม่รู้นามสกุลนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยตัวนายปัณวิทย์ไปมีเรื่องกับเขามีปากเสียงกันรุนแรงเรื่องของการขับรถ
แถวถนนในอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเจ้าตัวสะสมความแค้น
ก่อนเกิดเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ตลาดเกษตรแถวนี้ห่างจากจุดเกิดเหตุสักหนึ่งร้อยเมตร
ปรากฏไปเห็นผู้เสียชีวิตหน้าตาคล้ายกับคู่กรณีคู่อริของตัวเอง
เดินเข้าไปถามว่าใช่ตานิดไหมแต่ตัวนายเจริญคนตายบอกว่าไม่ใช่
เขาก็เลยเกิดอาการโมโหแล้วคิดย้อนกลับไปถึงสิ่งที่เขาแค้น
เขาก็เลยแทงค่ะไม่ได้เอาทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตไปนะคะ
บอกคิดว่าเป็นอริเก่าก็เดินดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับเหตุการณ์แบบนี้